ไปดูเรื่องราวของการรวบรวมความสนุกเอาไว้
เขาบอกว่าใครจะไปรู้ครับห้องน้ำบ้านเราเนี่ยมันสามารถสร้างสีสันได้
ไม่แพ้ชาติใดในโลก
อะไรจะขนาดนั้นวันนี้ทีมงานตลอดข่าวของเรารวบรวมมัดแบบรวบตึง
ให้ได้ติดตามกันในช่วงของตลอด ข่าว ขำๆ ตลอดข่าวขำ ขำ ตลอดข่าวขำๆวันนี้จะพาทุกคนไปดูหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับห้องน้ำกันใครล่ะครับจะรู้ว่าห้องน้ำบ้านเรานั้นเนี่ยก็สร้างรอยยิ้มให้ได้ไม่แพ้เรื่องราวอื่นๆเลยล่ะครับจะมีอะไรบ้างนั้น
ที่เรื่องแรกโดยปกติห้องน้ำนั้นเนี่ยจะทำสัญลักษณ์แยกชายหญิงถูกต้องไหมล่ะครับ
แล้วถ้าเกิดเหล่าสาวสองเขาอยากใช้ห้องน้ำบ้างล่ะ
จะมีสัญลักษณ์อย่างไรเรื่องนี้มีคำตอบครับ
นี่คือสัญลักษณ์ห้องน้ำผู้หญิง
ใส่กระโปรงหนีบขา
และนี่คือห้องน้ำผู้ชาย

ชาย เออ

นี่แหละครับสัญลักษณ์ของเหล่าสาวสอง
ยังไงรบกวนเจ้าหน้าที่รับไว้พิจารณาด้วยนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำเรื่องที่สอง
เป็นเรื่องเกี่ยวกับประตูห้องน้ำ
เวลาที่เราจะเข้าห้องน้ำเนี่ย
ช่วงเวลาที่เปิดประตูคือช่วงเวลาแห่งความสุข

แล้วเจอแบบนี้ล่ะครับ
โอ้โห ประตูก็เสียงหลอนเหลือเกิน

เห็นทีเหตุการณ์นี้เนี่ย
จะสร้างความทุกข์ให้ซะมากกว่าความสุขล่ะครับ

และเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำเรื่องสุดท้าย
ก็คือเรื่องของสายฉีดชำระ

ความแรงของน้ำก็ต้องพอดี
ไม่เบาหรือแรงเกินไปแต่สำหรับสายฉีดอัน
แล้วมีจุกแน่นอนล่ะครับ โอ้โห แรงขนาดนี้เนี่ยตับไตไส้พุงไม่เคลื่อนที่ไปหมดแล้วล่ะครับ
ปะโถ แนะนำให้ลดความแรงลงหน่อยนะครับ
ด้วยรักและห่วงใยจริงครับ

คือใช้ยังไงแล้วก็น้ำออกมา

ว่าถ้าห้องน้ำสาธารณะแนะนำให้ทดลองกันเทส
เทสในการแบบแข็งแรงของสายฉีดก่อนนะคะ
โอ้หลากหลายความฮาเรื่องราวกับห้องน้ำ
รวบรวมกันไปขำในช่วงของตลอดข่าวขำ